ท่านผู้ว่าคะจากการลงพื้นที่ครั้ง
ก็คือประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยของตัวโครงสร้างนี้ก่อนนะเพราะว่า
มันมีการพังที่ค่อนข้างรุนแรงนะถ้าได้ดูก็มีเสาหัก
แล้วก็มีโครงสร้างซึ่งยังไม่เสถียรอยู่
อาจจะมีการพังต่อเนื่องได้

คือมีตัวเสา มีตัวไอ้คาน

และด้านบนมันจะมีโครงเหล็กสีฟ้าอีกอันหนึ่ง
มันก็มีสามชิ้นส่วนซึ่งตอนนี้

ก็ตอนนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นการจะเข้าไปพื้นที่เนี่ย

วันนี้ได้มอบหมายให้ท่านรองประหลัด

มาประเมินสถานการณ์เรื่องวิศวกรรมก่อน

เพราะเราก็ยังมีศพผู้เสียชีวิตค้างอยู่ในหนึ่งท่าน
และยังไม่แน่ใจว่าจริงแล้วมีคนติดค้างอยู่หรือเปล่าด้วยอยู่ใต้ซากนี้
ไม่ให้เกิดการพังทลายต่อเนื่องขึ้นมาอีก

เป็นผู้รวบรวมถ้าเกิดมีผู้ใดที่สูญหายนะฮะญาติไม่กลับบ้านก็ให้โทรไปที่หนึ่งเก้าเก้า
นะเพื่อแจ้งเราจะได้รู้ว่ามีคนสูญหายไปหรือเปล่า
มีใครอยู่ติดเพราะว่าถนนที่พังทับเนี่ยเป็นถนนสาธารณะ
อาจจะมีรถแล่นอยู่โดยที่เราไม่ทราบเหมือนกัน

วัดพลมณีใกล้กันนะไม่ต้องเข้ามาที่นี่นะไปไปที่วัดพลมณี
ถ้าเกิดเรามีค่ามีผู้บาดเจ็บหรือว่าต้องการข้อมูลด้านนี้
แล้วก็จะมีการเรื่องการคมนาคมพรุ่งนี้
มันให้ผอเขตรับผิดชอบในเรื่องของการคมนาคม

การดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องเข้าออกที่อยู่อาศัย

ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็ยังตัดไฟอยู่บางจุดอยู่

แล้วก็ขณะเดียวกันต้องกั้นคนด้วยเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่แน่นอน

ภัยนั้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ขอให้อยู่ในบ้านเรือน

เข้าไปในพื้นที่เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่หล่นลงมา
หรือว่าชิ้นส่วนที่ยังไม่ไม่มีความมั่นคงอยู่นะครับ
อาจารย์เรื่องของทางต่างๆเนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่ด้วยไหมคะที่มัน
คือจริงแล้วถ้าเกิดดูสภาพถ้าไม่มีการก่อสร้าง

ลักษณะอาคารตัวนี้มันเป็นอาคารที่มีความต่อเนื่องกัน
คือเหมือนกับเป็นเสาแล้วก็หล่อคานเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกัน

ต้องไปประเมินว่าส่วนส่วนอื่นเนี่ยมันยังมีความมั่นคงอยู่มากน้อยแค่ไหน
ทีนี้ได้ให้ทางผอสำนักโยธาร่วมกับท่านรองประหลัด
แล้วก็ผู้รับเหมาวสทรับผิดชอบตรงนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นภาวะการกู้ภัยเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปกู้ภัยได้ทันที
ดังนั้นพอศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเราเนี่ย
ก็ต้องฟังทางวิศวกรด้วยว่าพื้นที่ปลอดภัยอย่างตอนนี้
ก็ให้ประเมินก่อนว่าต้องการอุปกรณ์อะไรบ้าง
เราเรียกหาอุปกรณ์ให้ประเมินชิ้นส่วนที่ต้องยกหนักกี่ตัน

ต้องการเครื่องตัดถ่างไหมต้องการอุปกรณ์อะไรให้เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เมื่อทางวิศวกรเขาคิดว่าพร้อมที่จะเข้าไปกู้ภัยก็ให้ดำเนินการ
ก็ต้องทุกส่วนต้องดำเนินการคู่ขนานกันไปครับ

การประเมินเรื่องความปลอดภัยก่อนที่จะเข้าไปเก็บกู้ผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต

มันก็สั่งการให้ดำเนินการแล้วทางผอสำนักโยธานะ
คนคุมงานรู้ว่าขณะที่เกิดเหตุกำลังทำขั้นตอนไหนอยู่

แล้วก็ประเมินว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยตัว launcher เนี่ย
มันมั่นคงอยู่ไหมมันวางอยู่บนอะไรมันยึดกับอะไรอยู่

ทางบรรเทาสาภัยไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องโครงสร้าง
นั้นทั้งหมดต้องทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน

ก็เป็นโครงการต่อเนื่องมาก็เป็นทางยกระดับที่ยาว
เราก็ผู้รับเหมาชื่อบริษัทนภามั้ง

นะครับ โครงการกทมฮะก็
มูลค่าพันหกร้อย
ล้านที่ยกระดับนะ จริงๆแล้วกำหนดแล้วเสร็จเมื่อไหร่ยังไงคะ ตามตามสัญญาสิงหาปีนี้นะครับ แต่ว่าได้มาตรการโควิดไปถึง สิบเจ็ด ธันวาปีหน้าครับ ในในช่วงนี้คือจุดที่เขาบอกว่าที่อาจารย์
เพราะการระหว่างการทำงานเนี่ยมันไม่มีความมั่นคง
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเทต่อเนื่องคอนกรีตแข็งตัวแล้ว

เพราะว่ามันเป็นจุดที่เอาทุกชิ้นมาประกอบกัน
กันแล้วรอให้คอนกรีตมันแห้งตัวมันตอนนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าเกิดจะเกิดพังก็จะเกิดพังตอนก่อสร้างนี่แหละมันก็เป็นก็ต้องไปดูแหละสาเหตุต่างๆนะแล้วก็มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดนะแล้วก็ต้องดูโครงการต่างๆให้ให้รอบคอบเลยในอนาคต ก็ต้องเอาความปลอดภัยของประชาชนก่อนแล้วนะงั้นผมว่าตอนนี้คงไม่ได้คิด
มันต้องดีเลยแล้วดูแล้วนะเพราะว่าการกลับคืนมาไม่ได้ง่ายนะ
และการทบทวนอะไรต่างๆแล้วคงมีความล่าช้าแต่ว่านั่นคงเป็นเรื่องรองแล้ว
เรื่องแรกคือเอาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ชีวิตกลับมาคืนสู่ปกติได้ก่อน
ส่วนเรื่องการล่าช้าเดี๋ยวก็ว่าไปตาม เนื้อผ้านะครับ
จะต้องมีการปรับหรือว่าเอาผิดยังไงผู้รับเหมา
ต้องมีคนรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะมีผู้เสียชีวิตมีอะไรตามนะ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าที่ดูนะถ้าที่ดูก็คือไม่ใช่เรื่องสุดวิสัยหรอก
ว่าไอ้มันเป็นโครงการก่อสร้างปกติมันไม่ได้มีเหตุอะไรสุดวิสัยที่แบบ
มันก็เป็นอุบัติเหตุที่ต้องไปดูแต่ว่ามันก็คงต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้น

มันไม่ใช่ว่าพอน้ำตกฝนตกแล้วทาง
เพราะว่าเสามันต้องอยู่เป็นร้อยปี
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องออกแบบเผื่อไว้แล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องฝนตกไม่น่ามีปัญหาอะไรเลย
ผมว่านะ ก็ก็คิดว่า มาจากงานก่อสร้างล้วน
มันต้องมีความผิดพลาดระหว่างการติดตั้ง
เพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนยังไม่เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน
มันมีการยกแต่ละชิ้นขึ้นมาแล้วเอาลวดร้อย

นะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเป็นเส้นยาว
หลายที่ผมเชื่อว่าการทำลอนเชอร์
ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ปิดพื้นที่นะ ปิดเกาะกลาง ไม่ได้ปิดถนนทั้งหมด
แล้วก็เชื่อว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีการทำมาก่อนนะครับ

พานแล้วนะ มันอาจจะปิดยากด้วยไหมคะว่าเป็นชุมชนตลอดคู่ขนานแนวเลย
ผมว่าจริงแล้วตามหลักคือว่าถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงก็ต้องติด
แต่ที่ไม่ปิดเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นกิจกรรมปกติ
ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทมมาตรวจที่เกิดเหตุนะฮะ

เพราะฉะนั้นคือท่านถึงได้อธิบายได้เห็นภาพและเข้าใจว่าจุดเปราะบางหรือว่าจุดที่ทำให้มันเกิดอุบัติเหตุนี้มันน่าจะมาจากตรงไหนได้บ้าง
ที่สำคัญก็คือผู้ว่ากอทมบอกว่า เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยคุณรัชพร

การก่อสร้างแบบนี้มันต้องไม่มีการพังทลายเกิดขึ้น
อาจารย์ชัชชาติใช้คำว่ามันเป็นข้อผิดพลาดนะคะ
ในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาของช่วงที่เป็นจุดเปราะบางใช่ไหม

ถูกเพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกไอ้งานแบบนี้ทำมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วท่านพูดแบบนี้
เพราะฉะนั้นต้องมีคนรับผิดชอบเพราะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บมีคนตาย

แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสถานการณ์เฉพาะหน้าคือต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน

แต่ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วต้องเรียกผู้รับเหมามาเพราะเขาจะรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่

อ่าวันนี้กำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่มันจะพังถล่มลงมาตรงนี้

จะได้เคลียร์พื้นที่กันถูกเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เขาต้องสัญจรผ่านกันใช่ไหม

นี่เป็นทางที่เป็นสะพานข้ามเป็นทางยกระดับลาดกระบังนะ
ใช่ค่ะอยู่หน้าโลตัสลาดกระบังเป็นโครงการทางยกระดับถนนอ่อนนุษย์ลาดกระบัง
นี่ฮะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเส้นนี้นี่จะยังไงต้องเลี่ยงยังไงเนี่ย

เผลอนี่อาจจะยังเคลียร์ไม่เสร็จในคืนนี้หรือเปล่า

คือคงต้องปิดเส้นนี้ไปเลยอะค่ะ
เพราะการเข้าไปมันก็อันตรายนะ

เหมือนที่อาจารย์ชาติชาติก็บอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่ามันจบแล้ว
หรือมันจะมีจุดเปราะบางตรงไหนที่อาจจะเกิดเหตุพังซ้ำหรืออะไรขึ้นมาได้อีกหรือเปล่า
ดูซ้ายมือฮะตรงนั้นนะฮะที่มัน พังถล่มปึ้งลงมา

ความเสียหายคือกินระยะทางห้าร้อยเมตรนะครับ
โครงการก่อสร้างทางยกระดับอ่อนนุษย์ลาดกระบัง
นะฮะแถวนั้นเป็นชุมชนนะ
ใช่ค่ะบ้านเรือนเยอะนะ
ใช่ค่ะมีปั๊มน้ำมันด้วย
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งโดนไปด้วยนะ ใช่แหว่งไปเลยอะค่ะ
เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์อะ อืมนี่ ฟาดเข้าไปเนี่ยค่ะโหวเลย
ไม่นับรถราต่าง นี่รถที่ถูกคานทับอยู่เนี่ยไม่รู้จะกู้ออกมายังไงเลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปดูเนี่ย สะพาน ที่เป็นสะพาน ทางยกระดับ
ถนนอ่อนนุษย์ลาดกระบังเนี่ยนะฮะ เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่พังถล่มลงมา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คานสะพานเนี่ยถล่มลงมา ทำให้มีคนที่อยู่ด้านล่างนะฮะ
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ด้วยหรือคนงานด้วย ใช่ค่ะ
นะฮะ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับห้างโลตัสลาดกระบังนะครับ กู้ชีพกู้ภัยก็เข้าไปในที่เกิดเหตุ

นี่นะฮะ ขอฟังเสียงตรงนี้หน่อย ช่วงคลิปพังถล่ม

สำหรับผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ตัวเลขณขณะนี้เนี่ย เบื้องต้นนะ
มีผู้ที่บาดเจ็บสิบสามคนผู้ชายสิบผู้หญิงสาม
ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้าเนี่ยห้าคน
โรงพยาบาลราชกระบังเนี่ยแปดนะครับ
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตณขณะนี้ สองศพนะครับ
ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าความเสียหายที่ตัวสะพานพังถล่มลงมาเนี่ยห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรใช่ไหมคะ
ยอดผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนงานเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ครับ
มีทั้งนี่ฝั่งลาดกระบังนะเพราะมันกินพื้นที่สองฝั่งถูกไหมคะ

คือมีทั้งขาหักหัวแตกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันแล้ว
ส่วนลาดกระบังอีกฝั่งนึงเนี่ยเห็นบอกว่ายังมีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่บ้างเป็นระยะนะคะ
ตอนนี้ที่ลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยนอกจากผู้ว่ารองผู้ว่ากทมมีผอเขตลาดกระบังสำนักงานเขตวิศวกรรมสถานอยู่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
เขาบอกแผ่นปูนที่ใช้สร้างสะพานน้ำหนักต่อแผ่นเนี่ยสามสิบถึงสามสิบเจ็ดตันค่ะ
โอ้โห น่ากลัวมากจริงนะคะเหตุการณ์นี้
ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปว่ามันมืดแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันวิสัยทัศน์มันจะไม่ค่อยชัดแล้วล่ะอันตรายมันก็อาจจะเพิ่มขึ้น
การค้นหาผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตใต้ซากคานสะพานมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งปัญหาและอุปสรรคตอนนี้กู้ภัยเขาบอกเลยว่า
นอกจากเรื่องความสว่างเรื่องไฟส่องสว่างแล้วเนี่ยก็คือเรื่องโครงสร้างสะพาน
เหมือนที่ผู้ว่าบอกค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลยังไงก็ต้องรอให้วิศวกรรมลงมาตรวจสอบก่อนทำไม คนนี้
ครับการปฏิบัติงานเท่าที่การประเมินนะครับเป็นลักษณะโครงสร้างขนาดใหญ่ซึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่วิศวกรรมมาประเมินความปลอดภัยทั้งหมดและก็เริ่มใช้อุปกรณ์จะเห็นได้ว่าโครงสร้างแต่ละชิ้นนั้นมีน้ำหนักมากกว่าสิบตันทั้งนั้นนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มใช้ก็ต่อเมื่อมีเจ้าหน้าที่ของทางวิศวกรรมมาประเมิน
ลอดภัยแล้วก็คงจะต้องเริ่มใช้รถเครนขนาดใหญ่เพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้ร่วมกตัญญู standby ทั้งหมดนะครับนำอุปกรณ์ที่น่าจะต้องขุดเจาะหรือหรืออำนวยความสะดวกที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีรถไฟส่องสว่างของอาสาสมัครร่วมกตัญญูและก็ของพี่พี่ๆจากทีมสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับนำอุปกรณ์ส่องแสงสว่างมา ส่องให้ในจุดเกิดเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องได้เห็น

มนาคมขนส่ง ในพื้นที่ ลาดกระบังนะฮะ ระยะทางรวมทั้งโครงการเนี่ย สามกิโลเมตรกว่านะครับ สามพันห้าร้อย เมตร ก่อสร้างทางยกระดับคสลบนถนนอ่อนนุชลาดกระบังขนาดสี่ช่องจราจรนะครับ ก่อสร้างปรับปรุงสะพานคสลข้ามคลองหนองปลือหนึ่งแห่ง ก่อสร้างระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสงเคราะห์และงาน
ที่เกี่ยวข้องด้วย ส่วนแผนการก่อสร้างสัญญาจะมีสองช่วงนะฮะ คือ สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก เนี่ยต้องแล้วเสร็จ แต่เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยต้องขยายสัญญาออกไปเป็นการปรับปรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อต่อสัญญาเพิ่มเนี่ยจะเสร็จไปถึงนู่นแล้วฮะ สิบหก ธันวาคมปี หกเจ็ด การก่อสร้างยังไม่มีความคืบหน้า ตอนนี้มีวัสดุ
ปกรณ์วางกีดขวางทางจราจรทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดอยู่ก่อนที่จะถล่มลงมานะครับแล้วสุดท้ายวันนี้ก็มีการพังถล่มลงมานะฮะอันนี้เบื้องต้นที่เป็นข้อมูล ของรายละเอียดโครงการนะครับ